มีผู้หญิงวัยสี่สิบเอ็ดปีคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปประสบเหตุที่จังหวัดชุมพรก็ยังไม่รู้เนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืมนะก็ออกจากร้านเหล้าร้านหนึ่งค่ะอยู่ดีดีเนี่ยมีคนตามมาแล้วก็ทำร้าย
บอกสลบไปเลยสลบไปเลยอืมจนมารู้ตัวอีกทีเนี่ยตอนเช้าเนี่ยโอ้โห
เลือดเนี่ยเต็มไปหมดนะอยู่ในรถนะครับเดี๋ยวไปดูนะฮะ กี่คนครับคนที่มาทำร้ายจำได้ไหม
กี่คัน หนูจำไม่ได้อะหนูออกมาจากร้านก็ ตีสี่ตีห้าแล้วอะ ออกมาแล้วก็จะขับ จะขับกลับโรงแรมอะแล้วเขาก็มา มาปาดหนูอะมาปาดหนูก่อนอะ หนูไม่รู้ว่าคนในร้าน
แล้วมาถึงเขาเราลงไปไหมลงจากรถ
แต่เปิดกระจกลง หนู หนูว่าหนูลงอะ ลงลงไปข้างหลังหรือข้างหน้าหนูจำไม่ได้
เนี่ยเธอบอกเธอก็จำอะไรไม่ได้เหมือนกัน กู้ภัย
กับทางตำรวจก็มาช่วยนะครับนางสาวจิรดาป้านนาคอายุสี่สิบเอ็ด
มีพลเมืองดีมาเจอขณะนอนสลบอยู่ในรถยนต์ของเธอ
จอดอยู่ริมถนนนาทุ่งตำบลนาทุ่งอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
เขาก็ไปเคาะกระจกเรียกนะครับแล้วก็โทรแจ้งตำรวจกับกู้ภัยให้มาช่วย
ในรถนี่มีรอยเลือดที่เบาะคนขับ
ขอบหน้าต่างฝั่งคนขับก็มีคราบเลือด
พื้นถนนข้างประตูรถก็มีหยดเลือดเต็มไปหมด

นางสาวชิรดาเธอทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลลิขสิทธิ์เพลงนะครับ
มาติดต่องานกับร้านอาหารที่ชุมพรมาหลายร้านแหละ
หลังจากคุยงานเสร็จเมื่อคืนที่ผ่านมาเธอก็นั่งดื่มกินต่อที่ร้าน
ดึกนะนั่งอยู่ร้านหนึ่งแล้วขับรถกลับโรงแรม
เรียกให้จอด แล้วอยู่ดีก็เข้ามาทำร้ายเธอเลย
หลังจากนั้นจำไม่ได้อีกแล้วรู้สึกตัวอีกทีคือ
ตอนคนมาเคาะรถคุณเขียนมาสอนแล้วก็ตื่นมาโอ้โหเลือดเต็มไปหมด
อย่างนี้นะฮะก็มีพนักงานร้านอาหารที่คนเจ็บเข้าไปนั่งดื่มกินอยู่
ก่อนจะขับรถออกมาเขาบอกว่าเขาก็ขี่รถตาม นางสาวจิรดาออกมานะ
ก็มาเจอจอดรถอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยแหละเขาก็ยังไปถามอยู่ว่า
พี่ขับรถไหวไหมเขาบอกว่าไหวแล้วก็ไล่ให้เขาเนี่ยไปเขาก็ไป
จนกระทั่งเนี่ยฮะผ่านมาอีกทีตอนเช้าเอ้ารถจอดที่เดิม
ก็มาเจอในสภาพแบบนี้สพชุมพรบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ
ว่าจะมีใครหรือไม่อย่างไรนะครับที่ผ่านไปผ่านมาแล้วมาทำร้าย
แต่ทรัพย์สินของคนเจ็บเนี่ยไม่ได้ศูนย์หายก็ตัดประเด็นเรื่องชิงทรัพย์ไป
ว่าอาจจะมีความไม่พอใจอะไรกับใครตอนที่นั่งดื่มกินที่ร้านหรือเปล่า
ค่ะ อือหือเขาก็เลยตามมาแล้วก็ทำร้ายเอา ครับ